พาไปที่สมุทรปราการนะคะหนุ่มโรงงานล้อมวงดื่มเหล้ากับเพื่อนค่ะ
พอเมาได้ที่เริ่มพูดจาไม่เข้าหูกันคนหนึ่งพกมีดมาด้วยเป็นมีดพับ
ไปฟันที่ข้อมือของเพื่อนแล้วมันก็มีเหตุชุลมุนวุ่นวายส่วนอีกคนนึงเห็นมือมีดใช่ไหม
ไปล็อกคอมือมีดจนสลบอยู่ตรงนั้นนะคะมันวุ่นวายมากจนต้องเรียกกู้ชีพกู้ภัย
กู้ชีพจากโรงพยาบาลบางพลีและกู้ภัยจากมูลนิธิป่อเต็กตึงมาช่วย
นายอดีศรอายุยี่สิบแปดปีถูกเพื่อนร่วมวงเล่า
เอามีดฟันเข้าที่ข้อมือด้านขวาเลือดไหลเยอะมากนะคะ

คือมีในสามอายุสี่สิบ

แถวตรงนั้นระเบียงชั้นสองของห้องเช่า
ในซอยเทศบาลบางเสาทงซอยหนึ่ง
ที่อำเภอบางเสาทงสมุทรปราการ

คนหนึ่งโดนมีดฟันข้อมือ

ข้อมูลว่าคุณผู้ชมดูรอยเลือดสิเต็มไปหมดเลยนะคะ

ดื่มไปดื่มมาก็คงจะเริ่มเมาแหละทะเลาะ
กันทะเลาะกันเรื่องงานในสามมีมีดนะคะ
เป็นมีดพับคว้ามีดขึ้นมาขู่ก็เลยมีการท้าทายกัน
ให้แทงในสามไม่กล้าแทงแต่หันไปคว้าข้อมือ
นายอดีศรมากรีดจนเลือดกระฉูดล้มทั้งยืน
ตัวในโจ้หรือนายวัฒนาค่ะบอกว่าตกใจ
เลยไปล็อกคอในสามแต่ล็อกอีท่าไหนไม่รู้
ในสามสลบไปเลย
ไอ้สามมันขอจับมือจับมือปุ๊บกรีดกรีดกรีดแขน
แต่ไอ้นั่นก็ล้มแล้ว
เราส่งคุณไกด์ธนกรนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
รอยเลือดเยอะมากจริงที่พื้นผนังตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นสอง

เลือดเยอะมากนางคำอายุเจ็ดสิบหกเป็นเจ้าของห้องเช่าที่ขึ้นไปห้าม
ได้ยินเสียงโวยวายก็เลยเดินขึ้นไป
เห็นสามคนโอ้โหไม่รู้ใครเป็นใคร
ตะลุมบอลกันอยู่เลือดสาดเลยอะค่ะ
เธอตะโกนห้ามเธออายุเยอะแล้วเจ็ดสิบหกแล้วอะ

ก็ปล่อยให้เขาซัดกันไปสามคนอะ
เธอลงมานั่งพักเพราะเธอเห็นแล้วเธอเป็นลมเลยค่ะ
ก็เห็นเขาฟัดกันอยู่ก็บอกให้เลิกเลิกเขาไม่เลิก

ตอนนั้นเห็นตอนแทงใครแทงไหม

มันทำอะไรกันนะกินเหล้านะ มันมัน
มันเลิกกินแล้วมันเห็นฟัดกันอยู่ระเบียง

ก็เลยไม่ไหวแล้วเวียนหัวก็เลยลงมา
กันลงมาไหม มันก็ตีกันอยู่เนี่ยก็เรียกเจ้าหน้าที่

เห็นนายอดีศรถูกฟันที่ข้อมือ
ในสามหมดสติอยู่ตรงนั้นไปแล้ว

ส่วนในวัฒนาหรือนายโจ้ก็

แต่ตัวนายวัฒนาเนี่ยเหมือนพูดจางงงพูดจาวกไปวนมาร้องไห้ด้วยอะไรด้วยเมาด้วย แล้วไปไปมามาคุยเรื่องเงิน
หยิบยืมกันอะไรก็ไม่รู้อะค่ะฟังเสียงกู้ภัยเขาดูหน่อยค่ะ
จากการสอบถามคนที่พอมีสติถามตอบรู้เรื่อง
บอกว่า เลิกงานหลังเลิกงานมาก็นัดกันมาตั้งวงดื่มเหล้ากัน
แล้วก็มีการพูดไม่เข้าหูกัน
แล้วก็มีการท้าทายกันว่าให้ใช้ใช้มีดฟัน
ให้ฟันอีกคนนึงแต่คนนี้ไม่กล้าฟันอีกคนนึง
ก็เลยไปฟันรุ่นน้องที่อยู่ในวง
มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะร้านขายของชำใต้หอพัก

เจ้าของร้านไปตะโกนด่าไปตะโกนห้าม
เนี่ยช่วงท้ายคลิปจะได้ยินเสียง
เหมือนได้ยินเสียงกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ
ที่เขาทะเลาะกันในวงเล่าอะค่ะเหมือนทวงถามเรื่องเงินด้วยนะคะ
แต่ด้วยความที่เสียงมันจับใจความไม่ได้คุณผู้ชม
ไม่รู้ใครทวงเงินใครอะไรยังไงนะคะ
คือเสียงมันอาจจะฟังไม่ชัดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านเริ่มออกมามุงแล้วเริ่มมาตะโกนห้าม

ชาวบ้านเขาก็เป็นห่วงนี่ไงเขามายืนตะโกนห้าม
สุดท้ายตำรวจสพบางเสาทงต้องมาระงับเหตุ

ล่าสุดคนเจ็บปลอดภัยแล้วทั้งคู่นะคะ
ตำรวจบอกว่าก็ทั้งสามคนนั่นแหละ

เบื้องต้นก็จะแจ้งข้อหาร่วมกันทะเลาวิวาสนะคะ